ขับขี่เล่นหรือไปขับขี่ต่อยอดสร้างอาชีพ
ติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค

ตอนนี้ก็ส่งทุกวันแต่ ยังไม่รู้ว่าได้ร้านเมื่อไหร่

ส่งประจำแต่ยังไม่ได้รางวัลเลย
ส่งชิงโชคแม่ก็อยากได้เงินล้านกับเขา

แต่ตอนนี้แม่ก็ให้สามีส่งด้วย
หวังเดียวคือพี่จะต้องรวยค่ะพี่ต้องเป็นเศรษฐี
ส่งอยู่และจะส่งต่อไปค่ะ
ส่งต่อไปค่ะเผื่อแบบมีหวัง
เผื่อแบบจะได้เป็นเศรษฐีนีกับเขาบ้าง

อย่าเพิ่งท้อรอบที่แล้วพลาดไป
รอบนี้เอาใหม่
ดื่มคาราบาลแดงแล้วส่งฝาต่อได้เลย

ส่งมาเยอะนะพี่น้อง

ปีสอง
บอกแล้วเขาจับจริงแจกจริงส่งจริงได้จริง
แหมคุณขาขี่ไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ก็ดูดี

ปีนี้คาราบาวเนี่ยนะเขาแจกมอเตอร์ไซค์มาเกือบสองร้อยคันนะ
และบุกไปทุกที่ครอบคลุมทั่วทุกภาคของประเทศไทย
เชื่อเลยว่าคุณผู้ชมอาจจะต้องเคยเห็นบ้างแหละ
ในจังหวัดของคุณเนี่ยมีใครขี่มอเตอร์ไซค์บาวแดงอยู่ด้วย
เอาจริงก็ยินดีกับใครที่เป็นผู้โชคดี
หรือใครที่มีมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว
คุณต้องมีคำคมปิดท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของคุณ

จัด ให้เลย เน้นๆเลยนะ ย้ำๆเน้น ๆมีรถคู่ใจแล้วก็อยากมีใครสัก ขอมา อะ มา มา
ร่วมทางขับรถยังหลงทาง แต่ใจ ยังว่างอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชัดชัดช้าช้าๆ สิ เออ เออ เอาเน้นเน้นเน้นเอาใหม่เอาใหม่ มีรถคู่ใจแล้วอยากมีใครสักคนมาร่วมทาง
ขับรถยังหลงทางแต่ใจยังว่างอยากหลงเธอ
ถนนมีหลายสายจุดหมายคือบ้านเธอ
ได้อยู่กับเธอแล้วมีความสุขใจจุงเบย

เขาให้ดูผ่านๆ แต่ที่พูดทำแบบนี้ไม่

ดิฉันบอกเลยของดิฉันน่ะเด็ดจริง จริงป่ะ
ได้ทองเนี่ยคือโชคใหญ่
ได้รถมอเตอร์ไซค์คือโชคดี
จับจริงทุกวันแบบนี้ทำให้พวกเรามีงานดีๆทำ
พวกเราทีมงานทุกคนวายโยค่ะ
ขอบคุณค่ะ

คุณ เป็นคนที่อยู่เป็นจริงนะไอ้เรื่องพวกนี้ยอมอะไร

ทีมงานพวกเราทุกคนก็อยู่เป็น

อยากให้ทุกคนได้โชคดีกับคาราบาลนั่นเองค่ะ
ก็ได้คำคมท้ายรถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วเนาะทีนี้นะ
ได้คำคมแล้วอย่าลืมนะถ้าอยากได้โชคดีแบบนี้
ส่งฝามาด้วยทั้งฝาคาราบาลแดงและคันโซคูณสองทำไม่ถูกกติกา

ดูรายการตลอดข่าวเวลาเก้าโมงครึ่ง
แล้วนั่งลุ้นกันว่าคุณจะเป็นผู้โชคดีในครั้งนี้หรือไม่
วันนี้มอไซค์จะมุ่งตรงไปที่จังหวัดใดภาคใด

โกยเล ย เหนือก็มี โกยเล ยโกยเลยค่ะ ใต้ก็มีตะวันออกก็มา อีสาน ก็มี โอ้โหมาเลยมาเลยโกยไปโกยไปโกยไป ทุก ภาค ทุกภาคจริงๆครับคุณ ผู้ชม เอาเอาลุ้นกันว่าครั้งนี้จะเป็นของภาคไหนจังหวัดไหน มาเลยมาลุ้นกันค่ะใครจะเป็นผู้โชคดีอีกไม่กี่อึดใจ ได้แล้ว

จากจังหวัดนครพนม กติกาลุ้นล้าน

ง่ายๆ เพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำ

ตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุล

มือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อ

มือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วม

กฎ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ยินดีด้วยนะพี่น้องครับ ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะย้ำตรงนี้นะทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทยังคงจับแจกนะเหลืออีกหนึ่งครั้งสุดท้ายเดี๋ยวเราติดตามผู้โชคดีกันนะคะ